ส่วนที่จังหวัดชนบุรีมีอุบัติเหตุรถเก๋งระเบิดไฟไหม้นะคะ
หลังจากที่เพิ่งเอาออกมาจากอู่ซ่อมรถได้แค่ไม่นาน
เจ้าของหนีรอดบุดหวิดแต่ว่ารถเนี่ยถูกไหม้วอดไปทั้งคัน

เข้าไปใกล้เนี่ย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนอ่างศิลาเสม็ดนะคะ
ที่มุ่งหน้าไปถนนสุขุมวิทย์หมู่สามตะบนเสม็ดอำเภอเมืองชนบุรี
พลเมืองดีกับกู้ภัยช่วยกันฉีดน้ำสกัดไฟที่กำลังลุกไหม้รถเก๋งนิสสันรุ่นเซฟิโร่สีขาว
ทะเบียน สามแปดหนึ่งแปด กรุงเทพค่ะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีไฟจึงสงบ
ขณะที่นายวิทูลปิ่นโพอายุ ห้าสิบ ปีเจ้าของรถนี่ยังตกใจอยู่เลยนะคะ
เพราะว่าเขาหนีออกมาแบบบุดหวิดจริงๆ นายวิทูลเล่าว่าก่อนหน้านี้รถเสียก็เลยไปซ่อมที่อู่แห่งหนึ่งใกล้กับตลาดน้องมนตอนเที่ยง
ช่างแจ้งบอกว่ารถซ่อมเสร็จแล้วก็เลยไปรับรถออกมานะคะแล้วก็เอารถไปตั้งศูนย์ถ่วงล้อ
ขับออกมาประมาณสิบกิโลเท่านั้นแหละค่ะก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ

รถคันนี้เขาชะลออยู่พอชะลอเสร็จ มันระเบิดใต้ท้องเลย
ไฟขึ้นมาแล้วทีนี้ไฟก็ลามเข้าไปห้องเครื่อง ระเบิดเสียงดังไหมคะ
เหมือนย่างระเบิดนะครับแต่ใต้รถเนี่ย
ลอยเลย แล้วก็ไฟเริ่มลาม ตำรวจก็สันนิษฐานค่ะว่าน่าจะเกิดจากเรื่องของระบบไฟฟ้าในห้องเครื่องช็อตแล้วก็เลยเกิดประกายไฟจนไฟปะทุขึ้นมาแบบนี้นะคะ
ซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ